คุณผู้ชมยุคนี้เนี่ยไปไหนมาไหนแม้กระทั่งจะอยู่หน้าหอพักตัวเอง
ไปเที่ยวมองหน้าใครไม่ได้แล้วจริงนะ
เมื่อก่อนอยู่ในผับมองหน้ากันเดี๋ยวเขม่นกันใช่ไหม
แต่อันนี้คืออยู่หน้าหอพักตัวเองเดินลงมา
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้นะคะ
ล่าสุดผู้ชายคนนึงจะลงมารับเอกสารจากรุ่นน้องรุ่น

ลงมาเสร็จปุ๊บเจอรถคันหนึ่งขับมาก็เอ๊ะใช่รุ่นน้องหรือเปล่า

ปรากฏคนในรถลงมาปุ๊บยิงใส่เลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมตีหนึ่งเมื่อวานนี้ อะไรจะห้าวขนาดนั้นน่ะ ครับ
เดินลงมาแล้วยิงเลยนะ แล้วคือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยนะคะ
เขาก็บอกแล้วว่าแบบเออเปล่าผมนึกว่าเพื่อนเพื่อนจะเอาเอกสารมาให้
แล้วเดินดุยมายิงเขาแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าอพาร์ตเมนต์ถนนแสนพลพ่ายในตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ
เพราะดีนะไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
ล่าสุดบ่ายวันนี้น้องผู้เสียหายเสื้อสีดำคนนี้ค่ะ
เขาเป็นช่างพ่นสีอยู่ที่อู่รถแห่งหนึ่งนะ
เขาก็มากับพี่ชายไปแจ้งความที่สพเมืองพิศนุโลกแล้ว
เอาคลิปวงจรปิดเมื่อกี้นี้แหละมาแจ้งความ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคือเขาอยู่ที่อพาร์ทเมนต์นั้น
เพื่อนรุ่นน้องโทรมาบอกว่าพี่เดี๋ยวลงมารับเอกสารที่หน้าหอพักนะเดี๋ยวผมเอามาให้

คนที่สองตามลงมาอีกแต่ก็ไม่เท่าคนที่สามค่ะสองคนแรกแค่เดินมาประชิด
คนที่สองนี่เดินมาห้ามเพื่อนคนแรกแต่ไอคนที่สามอะเดินมาปุ๊บชักปืนแล้วยิงปั้งเลยอะ
ในวงกลมสีแดงนั่นคือเหมือนกับปืนใช่ไหมฮะ ปืนเลยค่ะ
เขาบอกเฮ้ยผมไม่รู้จักเขาเลยพี่ไม่เคยรู้จักสามคนนี้สี่คนนี้มาก่อนเลย
แต่ตอนที่เดินลงมากันสามคนผมเห็นทรงแล้วว่าเขาน่าจะเมากันมา
ผมอุตส่าห์จะเดินหนีแล้วนะแต่ก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะชักปืนออกมาแล้วยิงใส่ผมแบบนี้
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนพอเกิดเรื่องขึ้นปุ๊บอะ
ก็เลยไปเล่าให้พี่ชายฟังแล้วเอาคลิปนี้ให้พี่ดูพี่เลยบอกว่าไปแจ้งความ

ข่าวมาก็แบบเป็นคนในเมืองเนี่ยครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน
เขาเห็นว่าใส่ยิงปืนใส่เราด้วย

มีเรื่องกับใครวะ

ผมก็ทำงานอย่างเดียว
ขนาดนี้แล้วจะโดนพยายามฆ่าไหมคุณ
เดินเข้ามาใกล้แล้วชักปืนปากกระบอกปืนจ่อใส่คนแบบนี้ถึงแม้จะยิงไม่โดนเขาอะ

เรื่องนี้ตำรวจนะคะก็บอกว่าชุดสืบเนี่ยลงพื้นที่ดูภาพกล้องวงจรปิดของหอพักเรียบร้อยแล้วล่ะ
เบื้องต้นได้เบาะแสเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นผู้เกาะเหตุแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ